เรามาดูวันพระใหญ่ที่อุบลราชธานีกันนะฮะ

ก็คือวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกสิบหกพันศา

อุบลราชธานีเช้านี้มีพิธีทำบุญตักบาทแล้ว
จะมีพิธีแห่เทียนเข้าพรรษาที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากเลย
เราไปติดตามบรรยากาศกันนะคะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

แม้ว่าที่ลานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้
จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญของบรรดานักท่องเที่ยว
ที่พากันมาชมความวิจิตรงดงามของต้นเทียนพรรษา
คุ้มวัดต่างที่จะร่วมขบวนแห่เทียนในช่วงสายของวันนี้นะคะ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะชาวอุบลราชธานีก็ร่วมกันทำบุญตักบาท
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หกสิบหก พรรษาค่ะ
นายสลิดวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ข้าราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบเจ็ดรูป
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรณ์
บดินทรเทพยวรางกูล หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
ที่บริเวณมณฑลพิธีสาราจตุลมุกทุ่งศรีเมือง
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แม้ว่าช่วงเช้ามืดต่อเนื่องจนถึงขณะนี้จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ยังคงมีข้าราชการและประชาชนจำนวนมากร่วมทำบุญตักบาทเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
อย่างนางสาวสุพรรณิกาอุดมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
อุบลราชธานีเขตสี่ที่บอกว่าปราบปลื้มใจที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี
เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยค่ะ
รู้สึกยินดีแล้วก็ปราบปลื้มใจแล้วก็มีความรู้สึกว่า
สิ่งที่ได้ทำในวันนี้นี่มันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งประเทศเราอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
ก็ด้วยบุญบารมีแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์

เพราะฉะนั้นในหลวงพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันนี้
จึงถือว่าเป็นศูนย์รวมของจิตใจทั้งหมด
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำในวันนี้
แสดงออกถึงความจงรักภักดี
แสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวของประเทศชาติ
แล้วก็พวกเราจะนำสิ่งที่เราทำในวันนี้ไปสารต่อ
ในการทำงานแล้วก็ทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัว
จากการตักบาทในวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีทั้งหมด
ที่เราจะทำให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็ทำให้กับประเทศชาติของเราค่ะ
และนอกจากวันนี้จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกสิบหกพันศาแล้ว
ยังเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

ดังนั้นช่วงสายวันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ก็จะมีขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาตามประเพณีปฏิบัติ

ก็เป็นความวิจิตรงดงามของขบวนต้นเทียน

ที่บอกเล่าความเป็นมาของพระพุทธศาสนา
และคงซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้อย่างครบถ้วน
โดยขบวนเทียนพรรษาที่จอดเรียงรายตามจุดต่าง

มีทั้งแบบแกะสลักและแบบติดพิมพ์
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
แม้จะมีฝนตกลงมาก็ไม่ใช่อุปสรรค
และทุกคนก็เลือกที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ มาจากเวียงจันทร์ประเทศ
ตั้งใจมาเที่ยวงานนี้โดยเฉพาะเลย ทำไมถึงอยากมาชมประเพณีแห่เทียนที่อุบล แม่นแล้ว เพราะเคยมากับทุกปีกับทุกปีที่เอามา พอเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก็สวยงามมันงามตื่นตาตื่นใจอยู่อยู่ประเทศลาวเขาบ่ได้เห็นแบบนี้
นะ เขาอยากมาเบิ่ง ว่าประเพณีอยู่ เมืองไทยเป็นแนวใดเขาอยากรู้อยากเห็น
บ่ได้เสียบ่ได้เสียแรงบ่เสียดายเงินที่มาใช้จ่ายมาอีก
ก็งามแล้วก็ดีใจได้เห็นหลายอย่าง ทุกอย่างงามหมดทุกอย่าง

ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะมาเที่ยวเขา
พรรษาที่งานแห่เทียนอุบล
เพราะว่าพวกเราเคยเห็นทางสื่อทางทีวีเป็นประจำทุกปีค่ะ

ความอลังการที่เราเห็นในทีวีค่ะ
มันจะเหมือนกับที่เรามาเจอจริงหรือเปล่า
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยมันอลังการมากเลยอะค่ะ

มาดูต้นเทียนแต่ละต้นนะ ค่ะ คุ้มค่าที่สุดค่ะ สำหรับขบวนแห่เทียนพรรษา
อุบลราชธานีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จะเริ่มเคลื่อนขบวนในเวลาประมาณสิบนาฬิกา
โดยจะเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาสลับกับขบวนฟ้อนรำ
ไปตามถนนโดยรอบทุ่งศรีเมือง
ซึ่งสองข้างทางบริเวณประลำพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนาราม
จะมีอัธจันทร์ที่นั่งให้นักท่องเที่ยวได้รับชมอย่างใกล้ชิดค่ะ
และในเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะคะ
ก็จะมีการประกาศผลรางวัลต้นเทียนพรรษา

ส่วนจะเป็นจากคุ้มวัดไหนนั้นคงต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ

รายงานจากลานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ